อ้าวคุณผู้ชมโอ้โหอันนี้ น่าจะหนักหนักพอๆกันเลยว่าเฮ้ย ทำไมอะ
คุณผู้ชมจำฤดูเกณฑ์ทหารได้ไหม
ที่มีน้องคนหนึ่งที่ป่วยติดเตียง

ต้องมาใช่ไหม ต้องมาด้วยตัวเองเท่านั้นนะ
เรื่องจะได้จบจะได้จบแล้วคราวหน้าจะไม่ได้ไม่ต้องมาต่อ
อายุยืดกายาวกันแล้วก็ให้มันจบไปเลย

คือภาพนั้นคือหดหูมากหลายคนเห็นว่าต้องขนาดนั้นเลยเหรอ

พาคุณพ่อ มาทั้งติดเตียงอย่างนั้นแหละ
นี่คือใบที่ต่อจากบัตรประชาชน
พามาทั้งติดเตียงอย่างนั้นนะคุณผู้ชม
มาที่อำเภอเพราะว่าบัตรประชาชนหมดอายุ
เอาแล้วทำไมต้องใช้ล่ะผู้ป่วยติดเตียง
ก็เขาจะต้องใช้เป็นหลักฐานในการรับสิทธิต่างจากโรงพยาบาล
นะก็ลูกเป็นทหารแต่บัตรประชาชนของพ่อที่ป่วยเนี่ยมันหมดอายุ

พามาเลยเขาก็พากันไปเลย
พากันไปทั้งสายปัสสาวะอย่างนั้น โอ้โห
ไปถึงอำเภอเลยนี่ คือบัตร ประชาชนใบใหม่ คุณสมหมายเนี่ยนะ

ท่านไปทำวันนี้พรุ่งนี้ท่านเสียชีวิตครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีครับ

นายอำเภอต้องรีบไปที่บ้านของผู้โพสต์

ลูกสาวของนายสมหมายใจบุญอายุหกสิบหกปี
ผู้เสียชีวิตไปไหว้ไปขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ
นางสาวปรางทองเธอเล่าแบบนี้คุณผู้ชมมาฟังเธอเล่า

แล้วบัตรประชาชนมันหมดอายุต้องทำยังไง
เพราะว่าต้องใช้บัตรนะครับไปรับสิทธิจากโรงพยาบาล
คือสิทธิพี่ชายเป็นทหารไง
ก็ได้รับสิทธิในการดูแลพ่อด้วยไงนะครับ

ต้องนำตัวมาเท่านั้น

ก็ต้องไปทำบัตรที่สารกลางเหมือนกัน
บ่ายวันนั้นก็ตัดสินใจพาพ่อมาทำบัตรใหม่ครับ

กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับ

ส่วนข้อมูลทุกอย่างใช้ข้อมูลเดิม
ไม่มีการปั๊มลายนิ้วมือด้วยซ้ำไป

พอกลับมาพ่อมีอาการอ่อนแรงตีสาม

เป็นเคสตัวอย่างและเคสสุดท้ายแล้วแค่นั้นค่ะ

ให้เป็นหน้าที่ของพี่นายอำเภอไปแล้วกันนะคะ ให้เป็นอุทา
ใช่เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเคสสุดท้ายแล้วนะคะ

มันไม่สามารถเอาอะไรกลับคืนมาได้แล้วค่ะ
อยากให้เป็นเรื่องเตือนใจและเคสสุดท้ายแค่นั้นเองค่ะ

ท่านในอำเภอชี้แจงแบบนี้

ภรรยาของผู้เสียชีวิตมาถามว่า
บัตรประชาชนหมดอายุจะติดต่อสำนักงานที่ดินได้หรือไม่

ต้องไปถามกฎระเบียบของสำนักงานที่ดินเอง
ในฐานะหัวหน้าหน่วยงาน
ก็เลือกเชื่อข้อมูลฝั่งประชาชนมากกว่า
ซึ่งจะได้ตั้งกรรมการสอบสวนข้อที่จริงในสัปดาห์หน้า
คุณผู้ชมครับตามปกติแล้วระเบียบของกรมการปกครอง

ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุ
หรือคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
สามารถให้คนในครอบครัวมาติดต่อ
เพื่อขอรับบริการบัตรประจำตัวประชาชนได้
นี่เกิดที่ไหนเชียงใหม่ทำไมเขาทำได้วะ
ทำที่บ้าน ก็เอาแบ็ค เขาไปทำที่บ้าน

แหมเดี๋ยวเขายืดหดได้
ทำไมที่เชียงใหม่เขาทำได้อะ
กรมการปกครองเหมือนกันที่นี่ปฐุมธานี
เรื่องนี้อาจจะสื่อสารผิดพลาดระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชน

ก็ได้มีคำสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนแล้วนะครับ
ก็ไม่เป็นไรย้ายแล้วก็ให้ไปทำถูกที่อื่นก็แล้วกัน
อย่าให้ไปทำผิดที่อื่นอีกก็แล้วกันครับ